รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงได้ส่งสัญญาณเตือนกลุ่มที่ยังคงเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับว่า
หากทำให้ประเทศเกิดความเสียหายจะถูกเรียกมาปรับทัศนคติในค่ายทหารนาน เจ็ด วัน
ในขณะที่นายวัฒนาเมืองสุข วันนี้ก็ได้ถูกคอสชควบคุมตัวไปเพื่อปรับทัศนคติเป็นเวลา เจ็ด วัน
แล้วก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับ
โดยทหารจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสช.
ได้เชิญตัวนายวัฒนาเมืองสุขแก่นำพักเพื่อไทยมาปรับทัศนคติที่มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด
พร้อมทำความเข้าใจกับนายวัฒนาภายหลังจากที่ได้ไปโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
ต่อว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ว่าพูดจาไม่ให้เกียรตินางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
โดยล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ทหารได้มอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการขอหมายสาร
เพื่อดำเนินคดีนายวัฒนาข้อหามีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ทั้งนี้นายวัฒนาจะถูกควบคุมตัวตามอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ เป็นเวลา เจ็ด วัน
เพื่อรอหมายสารและมอบตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการต่อไป
ในขณะที่พักเพื่อไทยได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ปล่อยตัวในวัฒนา
และขอให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ไม่ใช้กำลังทหารข่มขู่จนละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง
และก็ขอให้รัฐบาลยืนยันหลักประกันในด้านสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต
เช่นเดียวกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
เรียกร้องให้คสชปล่อยตัวนายวัฒนา โดยย้ำว่าวิธีการนี้จะยิ่งเพิ่มปัญหา และทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเสียหาย
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ได้เปิดเผยนะครับว่าที่คสชเรียกนายวัฒนามาปรับทัศนคติ ก็เพราะพูดไม่เป็นความจริง
ส่วนที่หลายคนยังออกมาเคลื่อนไหวต่อไปอาจจะเรียกมา สามถึงเจ็ด วัน ถ้าพูดแล้วทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ หรือว่าทำให้เกิดความขัดแย้ง
เช่นเดียวกับพันเอกวินไทยสุวารีโคศกของคอสช ได้เรียกร้องไปยังพรรคเพื่อไทย
มักจะวิพากษ์วิจารณ์บ้านเมืองในหลายวาระนะครับ
ว่าไม่ควรทำให้สุ่มเสี่ยงขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศครับ